ช่วยส่องหน่อยใช่ไหม ใช่ใช่ไหมลองดูหน่อยว่าคือ อะไรอะ
ใครอะคนนี้ลองดูฮะ นู่น เค เค นาม สมมุติเหรอ? เค เค เคไหน
เคไหน ใส่สูทอะคุณดูนะ มองไกลๆเนี่ยใส่ เดี๋ยวก่อนแต่เคไปยืนทำอะไร
มีภาพนิ่งมีภาพนิ่งทีมงานภาพนิ่งใกล้ๆหน่อยที่ใส่แว่นดำ
เคเดียวที่ชอบยืนกลางถนนคือ
เคร้อยล้านมาอีกแล้วครับ
นักข่าวได้รับแจ้งมาเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าพัทยาครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนจังก้าอยู่กลางถนนครับ
คลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะเป็นคุณเคร้อยล้านครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเบรกรถกันตัวโก่งเลยรถเกือบชนอะ

เกือบทุกเลนเบรกเอี๊ยดเบรกเอี๊ยดเอาเอาเอามาอีกเลนนึงมาอีกเลนนึง
รถหยุดกันละนาวเบรกตัวโก่งเลยครับ
ใส่สูตรยืนโวยวายไลฟ์อยู่กลางถนนสุขุมวิทครับ

พื้นที่พัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านตกอกตกใจกันไปหมดเลยครับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งนักข่าว
พอนักข่าวไปถึงอ้าวหายตัวไปแล้ว

ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปที่ห้างแห่งหนึ่ง

พยายามตามหาตัวแล้วแต่ไม่เจอ
พอไปดูวงจรปิดใครกันนะที่ไปยืนกลางถนนอ๋อ

ซิกเนเจอร์ของเขาก็จะใส่สูตรนะ
สวมสูตรนะเสื้อกางเกงแล้วก็จะใส่แว่นสีดำใส่หมวกนะฮะ

เป็นประเด็นไปเมื่อช่วงกลาง เดือนกันยา ใช่ ที่ว่า
ไปมีปัญหากันกับคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนทำร้ายมา
แต่ตำรวจเรียกให้ไปตรวจร่างกายแล้วเคขับรถกลับกรุงเทพ
แล้วหายไปปรากฏว่ามาอยู่ที่ชลบุรีล่าสุด
อยู่กลางถนนรถเกือบชนน่ะอันตรายนะครับเนี่ยยังดีนี้น่าจะปลอดภัยอยู่แต่ยังไงฝากครอบครัวและคนใกล้ชิดช่วยดูแลหน่อยนะครับชาวบ้านตกอกตกใจและน่ากลัวมาก

แล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย